อยากจะพาไปดูซุปเปอร์ฮีโร่หน่อย

เขาจะต้องเข้าไปเปลี่ยนชุดในตู้โทรศัพท์

แล้วไปดูซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้ค่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้วค่ะ ฮีโร่อะไรนี่มันมือวางเพลิงด้วยเนี่ย
เฮ้ยคุณดูดีนี่เขาสวมชุดเห็นไหมเป็นชุดป้องกันรวมไปถึงใส่หมวกกันน็อก
พร้อมทั้งมีอุปกรณ์อุปกรณ์สำคัญก็คือนี่แหละค่ะ

ไฟเอามารมรังต่อหัวเสือ เมื่อเรามีไฟไฟไฟ
ไฟตอนนี้ลุกขึ้นแจ่มจ้าเลยค่ะ
เพราะว่าตัวรังตัวต่อเนี่ยมันมาทำรังอยู่ต้นเข็ม
ซึ่งมันอยู่ตรงสวนสาธารณธาราตะมนต์ปากน้ำจังหวัดกระบี
จุดนั้นโอ้ยคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ
ก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเกิดต่อมันอารมณ์ไม่ดี
หรือใครไปกวนมันมันจะออกมาทำร้ายร่างกาย
มาทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน
คุณพี่คนนี้เขาเป็นเทศกิจค่ะ
ได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกระบี่

เพื่อความปลอดภัยให้รีบไปจัดการรังต่อที่อยู่จุดนี้เป็นการด่วน

สวมชุดใส่อุปกรณ์พร้อมกับอุปกรณ์ในการกำจัดรังต่อนี้มาครบมือคุณ
มีอะไรรู้ไหมมีอีโต้ด้วยสับไม่ยั้งเลย
มีใบทางมะพร้าวโอ้โหอุปกรณ์คือเยอะจริง

แกก็เก็บรังต่อออกมาได้มันก็แตกนะ
บางตัวโอ้มันก็พยายามต่อยแกอยู่เหมือนกันนะแต่พี่เขาฉันใส่ชุดป้องกันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ใช้เวลาในการเก็บกู้รังต่อเหล่านี้กว่า ยี่สิบ นาที ก็สามารถจัดการรังต่อที่อยู่พื้นที่นั้นไปได้เรียบร้อย
ชาวบ้านสบายจกสบายอกสบายใจได้นะคะตอนนี้ไม่มีรังต่อแล้วแต่ก็ก็ต้องชื่นชมความกล้าหาญของพี่เขานะ
เพราะว่าถ้าโดนต่อย อันตรายนะใครที่แพ้มากโดนต่อยโดนเข้าไปเนี่ยนะถึงชีวิตได้เลยนะ
ต้องนะคะนี่ก็เป็นฮีโร่รูปแบบใหม่กับชุดแต่งตัวของเขาเออเท่ดีเหมือนกันแต่ว่าป้องกันได้นะคุณผู้ชม